วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่มีม็อบเคลื่อนไปที่สถานทูตเยอรมัน
ชุดกำลังพลคอฟของสองหนึ่งของที่ผมอยู่ ได้ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่น
แล้วรถบัสที่ผมขึ้นไปก็จอดเรียงกันอยู่ที่ตรงบริเวณหน้าสถานทูตนะครับ
พอเสร็จภารกิจกลับมาถึงที่พัก ผมลงจากรถมาก็ได้เห็นแผ่นป้าย แผ่นป้ายที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับ
ติดอยู่ที่ข้างรถ ผมอ่าผมก็เลยดึงดึงออกมาจากรถ แล้วก็กำลังจะเอาไปทิ้งถังขยะ
แต่พอดีเพื่อนที่ตามมาทีหลัง ยังไม่เห็นก็เลยอยากอยากขอดู
ผมก็เลยได้โชว์ขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนดูครับ แล้วก็ได้นำแผ่นป้ายนั้นไปทิ้ง ครับ

รูปรูปหลุดเพราะว่ามีมีน้องไม่รู้ว่าไปถ่ายตอนไหนก็เลยส่งเล่นในกลุ่มไลน์กันนะครับ ย้อนกลับมาที่ตอนที่เอาให้เพื่อนดูเนี่ย ตรงนั้น ครับ
ก็ก็ทราบครับแต่แต่ก็ไม่คิดว่ารูปมันจะหลุดไปไกลขนาดนี้
คือเข้าใจว่าส่งเฉพาะเพื่อนในกลุ่มไลน์เท่านั้นครับ
ไม่ครับไม่มีเจตนาแฝงอะไรเลยครับ
สำหรับรถที่ผมนั่งมีมีแค่แผ่นเดียวครับแล้วก็มีจะมีข้อความแผ่นเล็กอีกแผ่นหนึ่งอยู่ด้วยแต่ผมก็ไม่ได้อ่านว่าเป็นข้อความอะไร
ทุกๆแผ่นข้อความเดียวไหมครับ
สำหรับรถผมมันมีแผ่นแผ่นอ่าแผ่นนั้นแผ่นเดียวแล้วก็แผ่นเล็กอีกแผ่นหนึ่ง

ความจริงอย่างที่เขาออกกันมาเลย คือผมไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะทำ
ให้ผู้บังคับบัญชาเสื่อมเสียหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียครับ
ไม่ครับไม่ครับ เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องจริงที่ผม

ไม่มีครับไม่มีมีเมื่อวานผู้บังคับบัญชาแค่เอ่อเรียกไปคุยกันก่อนครับ
ยังไม่มีการดำเนินการอะไรยังมีการสั่งขังครับ
คุยคุยถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยครับทำไมถึงมีรูปภาพอย่างนี้ออกมา
ตรงครับเบี้ยเลี้ยงได้ตรงทุกอย่างครับ
เรื่องอาหารผมขอไม่พูดดีกว่าครับ

อย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมพอดีเมื่อกี้ผมแปลว่าอย่างนี้
คือเขามาจากพื้นที่ที่มาจากภาคอีสานนะครับ
มาอยู่ตรงส่วนเนี้ย การถูกปากรสชาติ
แล้วก็ต้องการที่มันจะ สมมุติว่าวันนี้ข้าวผัดกะเพรา
พรุ่งนี้ข้าวผัดหมู อีกสามวันมันอาจจะวนข้าวผัดกะเพราอีก
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันต้องไปสื่อสารระหว่างผู้ประกอบการ
ซึ่งผู้ประกอบการที่เขาทำเป็นแพ็คใหญ่ๆเนี่ย
บางทีเขาปรับตัวให้ให้ตามความต้องการของกำลังพลเนี่ย
อาจจะไม่ทันนะครับซึ่งก็มันอาจจะเป็นเรื่อง
ก็เรียกความชอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าไม่เพียงพอ
ซึ่งตรงเนี้ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ท่านได้สั่งการแล้วว่าจะมีวิธีการปรับปรุงยังไงให้
กำลังพลที่มาเนี่ยเกิดความรู้สึกพึงพอใจนะครับ
เมื่อสักครู่ผมได้หารือกับท่านผู้กำกับ ตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งนะครับ
ว่าวิธีการที่จะทำให้กำลังพลรู้สึก มีความสุขเมื่อเวลามาปฏิบัติหน้าที่ทำยังไงดี
โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินซึ่งคนมาจากภาคอีสานจากภาคใต้ภาคเหนือ
แล้วมากินอาหารที่มันมาอยู่ในอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะดูซ้ำซาก
เพราะมันอยู่ระยะเวลานานเนี่ยสิบกว่าวันขึ้นไปเนี่ยจะทำยังไงให้เกิดความรู้สึกดีได้ ซึ่งเวลานี้
ท่านผู้อำนวยการตำรวจแห่งชาติให้หาวิธีการปรับปรุงให้ตรงนี้ กำลังพลรู้สึกมีความสุขขึ้นนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าชุดผมอยู่ หลังแนวรถบัสครับ
ไม่ไม่ได้เห็นข้างหน้าเลยว่าเขาไปติดใครติดหรือว่าใครเอามาติดยังไง

คือผมผมตอบแทนดีกว่า

ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า

มันเป็นการสื่อสารและเกิดความเข้าใจ

ตั้งใจให้มันเกิดเหตุขึ้นมานะครับ

ถ้าจะมองแบบเผินๆ
โดยที่ยังไม่มีการสืบสวนสอบสวน

มันเป็นข้อความลักษณะเดียวกัน

ในจุดที่คล้าย

เพื่อให้เกิดการสื่อสารไปยังสังคมว่า

ตรงนี้ถ้ามันจะเป็นกระบวนการ

มีมี
แผ่นใหญ่แล้วก็มีแผ่นเล็ก

เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ

กระดาษที่เป็น

และขณะนี้มาติดอยู่กับรถ

ก็ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้องมีความผิด

มันจะทำให้เกิดผลกระทบยังไงนะครับ
ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดความเสื่อมเสียเสียหายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือเปล่านะครับก็
ซึ่งเรื่องนี้เรากำลังให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาเพื่อจะ ดำเนินคดีอยู่แล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องไปสืบสวนก่อนว่า มันเป็นด้วยฝีมือของใครครับ